นะครับชุดคลี่คลายคดีกำนันนกเนี่ย เชิญ
เชิญช่างติดตั้งกล้องวงจรปิด

ดึงสายแลนถอดปลั๊กหรืออะไรเนี่ย

มีสองแบบคุณผู้ชมครับเริ่มก่อนเริ่มเท้าความก่อน
บ้านกำนันนกเนี่ยมีกล้องวงจรปิดแปดกล้องเดิมเลยนะเดิมเลยนะ
คุณภาพไม่สูงแล้วเสียไปสองกล้องด้วย
เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีที่แล้ว
ถูกว่าจ้างให้เข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
คุณภาพสูงเพิ่มเติมเจ็ดกล้องนะครับ

ขออภัยฮะรวมทั้งหมดสิบห้ากล้องนะครับ
แล้วก็มาซ่อมบำรุงอีกครั้งก็คือครบปีนะ
เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
กำนันนกเนี่ยเลือกกล้องนะครับที่มีความละเอียดสี่ล้านพิกเซล
ภาพสวยในสี่ล้านพิกเซลเนี่ย
ภาพสวยสว่างใสมีอินฟาเลสในตัว
กลางคืนให้ภาพคมชัดมีไมค์ในตัว
เมื่อกี้ที่เบิร์ตพูดถึงเงินใช่ไหมเขาให้งบเท่าไหร่
กำลังนกให้เท่าไหร่ตอนนั้นห้าหมื่นบาทครับ
ติดตั้งแล้วก็วางระบบโดยมีระบบแลนด์แล้วก็ระบบไร้สาย

ซึ่งกล้องวงจรปิดนะครับกล้องที่เข้าไปติดเพิ่มก็คือ
หน้าประตูบริษัทสองกล้อง ป้อมรปภหนึ่งกล้อง
อาคารหลังป้อมหลังป้อมรอปภหนึ่งกล้อง
อาคารจอดรถหรูหนึ่งกล้อง หน้าห้องคราวเกะหนึ่งกล้อง
แล้วก็เป็นมุมช่วง หลังห้องพระหลังสระว่ายน้ำเนี่ยอีกหนึ่งกล้องคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่เข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
ที่เกิดเหตุจะมีผู้ชายผมเกลียนเดินตามเดินตามติดไปดิติดไปติดไปแต่ขอดูนะครับ
จนกระทั่งแบบติดเสร็จเรียบร้อยอะถึงแยกกันอะนะอันนี้อันนี้ช่างเล่าให้ฟังนะ
ซึ่งตรงที่ยิงเนี่ยตรงที่ยิงสารวัตรสิวเนี่ย
ช่างบอกหากไม่มีการเคลื่อนย้ายกล้องวงจรปิดจะเห็น
จะเห็นตรงไหนอะไอ้จุดที่ยิงไงจุดที่ยิงคือลานกว้างตรงสระน้ำน่ะ
ซึ่งจะมีกล้อง สองถึงสาม กล้องเนี่ยนะครับที่สามารถบันทึกภาพได้ด้วยซ้ำไป
กล้องแรกเนี่ยจะหันไปทางสระน้ำจากด้านหลังอีกกล้องจะหันออกมาจากหน้าบ้าน
แล้วก็จุดหนึ่งนะครับจะเห็นจากมุมที่มีต้นไม้เนี่ยขวางอยู่ ช่างปอนนะฮะ
ปอนระบุว่า ประเด็นการสั่งปิดสวิตช์กล้องเนี่ยนะ
เจ้าของกล้องเนี่ยสามารถทำได้ครับทำได้สองแบบ
ก็คือสั่งปิดการบันทึกภาพกับสั่งปิดการทำงานของกล้องไปเลย
มันเป็นยังไงเบิร์ตจะแยกให้ฟัง การสั่งปิดบันทึกภาพเป็นอย่างนี้ฮะ
คือต้องเข้าไปตั้งค่าในแอปพลิเคชันเพื่อกำหนดระยะระยะเวลาการปิดการบันทึกภาพ
สมมุติผมสั่งผมสั่งไปไปในการตั้งค่าบอกว่า
ให้ปิดช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนั่นแปลว่าอะไร

ก็จะเปิด หลังสี่ทุ่มมันก็จะเปิดทำงานตามปกติถูกต้องน้ำแข็ง อ่า
แล้ววิธีวิธีนี้มันจะดูเป็นการตั้งใจวางแผนเกินไป
คือถ้าเกิดเหตุตรงหน้าแล้วมากดตั้ง ค่ากัน อยู่มัน เป็น เป็นไป ได้ยาก ช่างว่า เราสามารถ กด on ปุ๊บ จอ ปิดแล้วทุกอย่างปิด หรือ ตั้งเป็น schedule ก็ได้
ส่วนอีกวิธีคุณผู้ชมคือการสั่งปิดการทำงานของกล้องวงจรปิดไปเลย
สามารถสั่งปิดได้จากทางไกล
จะปิดผ่านแอปนะครับหรือจะปิด

คุณผู้ชมฟังช่างปอนเล่าฮะ

คุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่า

ก็คือรุ่นใหม่ๆมันก็ยัง

คือสั่งจากมือไม่ได้นอกจากเซจะ

มีการบันทึกเลยนะกล้องคือดับไปเลยเหตุการณ์เวลา

คุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่า

คุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่า

คุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่า

กำนันนกไม่มีความ

ไงล่ะว่ากำนันนกเป็นคนดึงน่ะ

แต่นี่เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าสรุปคือมันเป็นด้วย

คุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่าคุณผู้ชมฟังช่างปอลเล่า

คนไปถามทางรองโจ๊กแหละว่า
รองโจ๊กขาเสียใจไหม
ตอนนี้ที่ผบตรเขาให้โอนสำ

เหมือนอย่างที่ผ่านมาคือเราจะเห็นแหละว่ารองโจ๊กคือ
แอคชั่นมากมีการให้สัมภาษณ์

มาติดตามความคืบหน้าทางคดีรองโจ๊ก

อันนี้เป็นการแถลงข่าวสรุปความคืบหน้า

กิติประพัฒน์ท่านสั่งโอนสำนวนไปให้ทางกอง

คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าจริงแล้วอะ

คือโอนไปให้กองบัญชาการสอบสวนกลางในการดูแล

กองบังคับการตำรวจทางหลวงตำรวจรถไฟตำรวจน้ำ
ดังนั้นคือตอนนี้กองปราบดูแลสำนวนคดี
คดีนี้ถ้าเกิดนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลยคือหกกันยา
จนถึงตอนนี้ต้องแยกเป็นสองส่วน
คือมันจะมีคดีฆาตกรรมสารวัตรสิว

กับอีกคดีหนึ่งก็คือคดีการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อันนี้ฝากขังไปแล้วหกนาย
แล้วที่เหลือก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
แจ้งข้อหาทั้งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ สิบสี่ นาย
แล้วส่วนความผิดอื่นของกำนันนก

นี่ไงคือคดีอื่นของกำนันนกมีอะไรบ้างนะ
เรื่องฟอกเงินไหม หัวประมูลไหม หัวประมูล
โจ๊กยังรับผิดชอบเหมือนเดิม
เพราะว่าท่านก็เป็นรองพบตรที่ดูแลงานสืบสวนไง

ต้องทำงานบูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงานเลยคุณผู้ชม
ที่เราเห็นในข่าวมีทั้งสตงมีทั้งกรมบัญชีกลาง
มีทั้งสรรพากรปปชปปงปปท
เดี๋ยววันวันนี้ที่เท่าไหร่นะคะ

พรุ่งนี้สิบเก้าจะมีการประชุมทิศทางคดีวันพรุ่งนี้ด้วย

บอกว่าการโอนคดีไปยังกองปราบ

เพราะว่าเอาจริงผมก็เป็นรองพบตรก็รับผิดชอบงานสืบสวน
ส่วนกองปราบเองก็เป็นหน่วยงานสืบสวนปราบรามทั่วประเทศ
ดังนั้นการที่จะโอนคดีให้กองปราบ
ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาจากผู้บังคับบัญชา
แล้วลองฟังสิลองฟังประโยคของรองโจ๊กดูค่ะ
ในเรื่องการโอนสำนวนเนี่ยนะครับนะ
เป็นเรื่องท่านผบตรสั่งให้โอนนะครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ ในเรื่องการโอนสำนวนเนี่ย

นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สื่อก็ต้องเรียนถามท่านผบตร.
เขาว่าโอนเพราะอะไรนะนะครับ
แต่ว่าเมื่อพบตรท่านสั่งมาแล้ว

เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีที่สืบสวนช่วย
ในการขยายผลทั้งในส่วนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ในส่วนช่วยสืบสวนตรนะครับ
คือถ้าใครดูการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กมาตลอด

คือท่านจะมีลักษณะของการตอบคำถาม
ที่จะค่อนข้างจะชัดเจน
แต่คำถามนี้ก็ไปถามท่านผอบตรนะ

ว่าเพราะอะไรนะคะแล้วก็หัวเราะ
ซึ่งทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
มาดูทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหน่อย
ถึงคดีนี้บอกว่าเท่าที่มีการวิเคราะห์

มันมันแน่นหนานะ

เป็นผู้สั่งการให้หน่องยิงสารวัตรสิว แล้วพยานแวดล้อมทั้งหมดที่มาของปืนพฤติกรรมการทำลายหลักฐานเจตนาของผู้ก่อเหตุมูลเหตุแรงจูงใจทั้งหมดมา
เป็นองค์ประกอบสำคัญ แล้วความผิดนี้เนี่ยสั่งฆ่าเนี่ยโทษสูงสุดคือการประหารชีวิตเลยนะคะ
เดี๋ยวเมื่อกี้น้ำแข็งบอกเขาจะประชุมทิศทางคดี

พี่ย้ำอีกทีได้ไหมทิศทางคดีก็คือการฆ่าสารวัสสิวนะ
แล้วก็นะครับเรื่องพุ่งตรงไปที่เรื่องสวยสติ๊กเกอร์นะผมย้ำอีกทีนะ
ตอนห้องข่าวผมย้ำอีกทีนึงแล้วยังไงพุ่งไปที่นั้นนะ
เรื่องคดีเรื่องหัวประมูลเรื่องอะไรอันนั้นก็สำคัญ
แต่อันนั้นเนี่ยก็เป็นความสำคัญลองลงมาไปกันให้ถูกทางนะ